แฟนผมพาลูกสาวไป
ฉีดวัคซีนที่ระบ
ตครับคือตอนวันที่

แต่ข้างขวานี่ยกขึ้นไฟอะไรได้เลยครับ

ก็เลยผิดสังเกตผมก็เลยพาลูกไปห้าหม้อ
คืออยากให้ลูกให้ปกติครับ
ให้มูลนิธิช่วยครับคือ
จากข้อความที่เหลือ

กรณีนี้นะคะเป็นกรณีที่คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้จะทำยังไงต่อ
นะคะเพราะว่าพยายามจะรักษาลูกนะคะมาหลายโรงพยาบาล

แล้วก็สุดท้ายตัดสินใจว่ามา ร้องเรียน
ผ่านทางมูลนิธิปวีนาหงษกุล
ก็เลยทำให้ทางมูลนิธิก็สอบเรื่องราวกันนะคะ
แล้วก็พอเห็นลักษณะของเด็กเนี่ยนะคะเด็กน้อยเนี่ย

ก็เลยจะเดินเรื่องให้ว่า
จะต้องไปขอความกระจ่างเรื่องนี้

ควรจะเป็นกระทรวงไหนยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ
หรือว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็มืดแปดด้านค่ะ

ตอนนี้อายุประมาณสักครึ่งปีเสร็จนะคะ

น้องขาข้างหนึ่งเนี่ยก็จะปกติดีล่ะค่ะ
แต่ว่าข้างที่เป็นข่าวที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ข้างซ้ายเนี่ยนะคะข้างซ้ายของเด็กนะคะ
ก็จะมีอาการทำให้รู้สึกได้ว่ามันไม่เหมือนเดิม

ตัวน้อยมาด้วยนะคะแต่ว่าอยู่นอกรายการ

แต่ว่าก็จะมีปัญหาที่ขานี่แหละ
อีกหนึ่งท่านค่ะในฐานะที่ปรึกษาเครือข่าย

ในแพทย์เทพเวชวิสิต
จะมานั่งให้ความรู้กับเราด้วยนะคะ

คุณหมอสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี

ที่จะมาให้ข้อมูลว่าตกลงคิดว่าเป็นอะไร
เพราะว่าข้อมูลในพื้นที่คงถึงกันแล้วนะคะ

สายชนไพศาลสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

ร้องอยู่นอกสตูดิโอเรา

ถามก่อนจนถึงตอนนี้นี่ถือว่าคุณพ่อคุณแม่

หนูแดงเนี่ยเป็นอะไรได้คำตอบยัง

หมอที่ฉีดแล้วครั้งล่าสุดเนี่ยคุยกันเมื่อไหร่คะ คุยกัน เมื่อวันที่สามนะครับที่ไป

สามเดือนนี้ที่เพิ่งจะผ่านมา

หมดแล้วหรือยังอยากได้คำตอบมากกว่านี้อยู่คะ

เดี๋ยวลองฟังที่คุณหมอทางนู้นลองชี้แจงนะคะ

ภาษาหมอคุณหมอบอกว่าไงบ้างคะ
คุณพ่อคุณแม่ว่าตกลงหนูแดงเป็นอะไร

ที่ไปห้าอยู่เขาบอกว่าเป็น

ก็รู้ว่าเป็นหลังจากฉีดวัคซีนมา

ก็คงเกี่ยวกับที่ฉีดวัคซีน

ยังไม่แน่ใจ เขาก็ยังไม่การันตีครับ
ซึ่งคุณหมอบอกไหมพ่อคะว่า

คือหม้อนัดอีกทีวันที่ยี่สิบสิงห้านะครับ

ก็จะไปตรวจคืนไฟฟ้าครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสามมีนาคม

คือรับทั้งหยอดทั้งฉีดถูกไหม
พูดถูกนะคะแล้วใครเล่าดีว่าวันนั้นไปทำ

มันคือผมก็ไม่ได้สังเกตว่าเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ

ตอนนั้นเขาอายุเข้มแรกเลยครับสองเดือนครับ
เดือนทีนี้ที่ไปมันมี

ก็ฉีดแล้วก็ยอด ยอดอะ
หยอดไปกี่ชนิดคะ?

ขีดนี้คืออยู่ในเข้มเดียวมีแต่ว่ามีหลายอย่างไอไอกลอะไรเนี่ย
มันจะเป็นเซตใช่ไหมคะคุณหมอเทพมันจะเป็นเซตสำหรับเด็กใช่ไหม

ส่วนใหญ่ที่หยอดเป็นโปลิโอ กันโปลิโอ
ที่จะเป็นข้อตีบไอ้กลบาดทะยัก

หน้าขาก็ฝั่งด้านซ้ายนั่นแหละที่เขามีอาการผิดปกติใช่ไหมคะ
จุดคือตามข่าวเนี่ยบอกคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เข้าไปตอนหมอฉีดใช่ไหม

ก็เขาอุ้มลูกผมเข้าไปเฉยครับ

เป็นเรื่องปกติคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเข้าไป
ทีนี้พอออกมาปุ๊บเราเห็นได้ยังไงว่าเขาฉีดตรงไหนยังไง
มันจะมีรอยเข้มครับ อ๋อมันปิดพลาสเตอร์มาเนอะอ่าแล้วเขาร้องไห้ไหมได้ยินเสียงร้องไห้ ปกติ ก็ร้องน้อยเดียวครับแล้วครับ ออกมาก็เงียบ
อืมอะทีนี้เราเริ่มเห็นผิดปกติเนี่ย วันนั้นคืนนั้นหรือว่าหลังจากนั้นนานไหมคะ
นั้นสองอาทิตย์ครับ ครับ อ๋อสองอาทิตย์เลยเหรอ อ่าตลอดก่อนสองอาทิตย์เนี่ยมีอาการผิดปกติไหมคะ ก็ไม่ได้ไม่
ได้สังเกตนะครับ พอไม่ได้สังเกตแม่สะกิดว่าไงจ๊ะแม่เล่าได้เล่าเลยเอาเลยค่ะ เขาไม่สบายอยู่อาทิตย์หนึ่งอะ หลังฉีดวัคซีนเลยหรือเปล่า ประมาณ
มีไข้ครับมีไข้แค่นั้นนะครับ ฉีดแล้วทิ้งช่วง

มีไข้ เป็นเยอะไหม
ไม่ครับก็กินยา ลดไข้ก็ก็ให้ครับ
ตอนที่เป็นไข้นี่มีอาการเกี่ยวกับขาให้เห็นยังคะ
ไม่มีครับยังไม่เห็นครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นที่สังเกตก็ไม่มีผิดปกติที่ขา
ก่อนมีไข้ไม่มีผิดปกติที่ขานะ ไม่ได้สังเกตนะครับ

อาจจะเป็นไปตอนนั้นเลยก็ผมก็ไม่รู้ครับ
ที่ว่ามาเห็นคือวันที่สามสิบสามเอ็ดครับประมาณนี้

แม่เห็นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ
เห็นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตอนตอนเช้าค่ะ
เห็นว่ายังไงบ้างคะเล่าให้ฟังได้เลยค่ะ
เห็นว่าค่าค่าเนี่ยไม่ยอมยก ครั้งหนึ่ง

แล้วก็ลองเอานิ้วไปเคลียร์เท้า

ไม่กระดุกกระดิกข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างยก
แม่เห็นจังหวะอุ้มอย่างนี้หรอคะหรือเห็นจังหวะ

ตอนนอนค่ะอ๋อดิ้นเวลานอนนะ

ขึ้นข้างเดียว โทษนะคะแม่อีกข้างอะข้างซ้ายเนี่ย
ขยับไม่ได้เลยหรือได้น้อยกว่า

พลิกได้ไหมเหมือนกับแบบไปซ้ายไปขวาอย่างนี้

ขยับแต่ช่วงนั้นขยับแค่นิ้ว

แล้วตอนจังหวะที่แม่เห็น
เขาเขาดูเขาดูอึดอัดเขาดูหงุดหงิด

ทีนี้พอคุณแม่คือตอนที่คุณแม่เห็นเนี่ยนะคะ
ถ้าเรานับวันที่สิบสามไปฉีดแล้วก็ไปหยอดวัคซีนมาเนี่ยนะคะ
ก็ยังไม่เกิดปัญหาอะไรยังไม่ได้สังเกตนะคะ
แล้วก็เป็นไข้ก่อน
ก่อนที่จะสังเกตเห็นว่าขาผิดปกติ
ตอนที่ไปฉีดวัคซีนไปหยอดวัคซีน
หมอเตือนไว้ไหมคะว่าเอ๊ะเดี๋ยวเนี่ยพอเราให้วัคซีนเข้าไปแล้วนะ

บอกเขายังให้ยามาขวดนึง

คุณหมอเทพค่ะคือปกติ

เขาจะต้องมีผลข้างเคียงอะไรยังไงให้เห็นบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่มีไข้นะ อาจจะมีไข้นิดหน่อยวันสองวัน

เป็นไรเพราะฉะนั้นเขาจะให้ยาแก้ไข้กลับมาทุกรายนะ

ก็ไม่น่าถ้าถ้าสมมติว่ามันทิ้งมาตั้งเจ็ดวันแล้วก็ไม่น่าไม่น่าจะเป็นจากวัคซีน

ในส่วนของไข้นะคะทีนี้ถ้าสมมุติเรานับที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าไม่ได้สังเกตขาลูกมาก่อนหน้านี้
แต่สังเกตเห็นเนี่ยก็คือเกือบเดือนอะสองสามสัปดาห์นะ เห็นเรื่องขาลูกเนี่ยสามารถโยงวัคซีนได้ไหมคะถ้าฟังแค่นี้
ถ้าสมมุติว่าเราฉีดยาแล้วมันเป็นข้างเดียวแล้วภายในสักสองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งเนี่ย
เราก็ต้องสันนิษฐานก่อนว่าเป็นจากฉีดวัคซีน แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่า อืม
เพราะว่าในวงการแพทย์เราก็รู้ว่าการฉีดยา มันมีโอกาสที่ทำให้เกิดปัญหาไปโดนเส้นประสาทแล้ว แขนขามันก็ทำงานได้ไม่ดีตามปกติ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็การฉีดวัคซีนแบบนี้ ก็เคยมีรายงานว่าฉีดแล้วมีปัญหาแขนยกไม่ได้ขายกไม่ได้
มีปัญหาตรวจเจอทุกคน วินิจฉัยได้ว่าเป็นจากอะไร ค่ะ
แต่ว่าเวลาจะบอกเรื่องจริงเนี่ยบางทีจะเป็นปัญหา

ซึ่งเรามองว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่
คนฉีดก็ตั้งใจทำให้มันเสียหาย
ถูกไหมล่ะมันเป็นเรื่องเกิดขึ้นได้
ทีนี้เวลาเราตรวจแล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริง
เราก็ต้องบอกเขาว่าเออเกิดจากฉีดยา
หรือว่าไม่ใช่เกิดจากฉีดยา

เดี๋ยวทางกระทรวงก็จะเยียวยาค่าเสียหายให้
เพราะว่าการฉีดยาเนี่ยเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม
คือคุณฉีดยาเพื่อป้องกันโรคไม่ให้ระบาดคนอื่น

รัฐบาลก็จ่ายอย่างเดียวเลย เขาไม่งอแง
แต่บ้านเรารู้สึกว่าจะจะเรียกร้องความเป็นธรรมยากนึง
ทาง หน่วยงานรัฐจะจะยอมรับว่าตัวเองทำงานพลาด
มันก็ต้องมีเรื่องมีราวสู้คดีกัน

ก่อนหน้านี้เป็นโรงพยาบาลที่พาน้องไปโรงพยาบาลแรกนี่เป็นโรงพยาบาลเขาเรียกอะไร

ทีนี้พอเกิดเหตุที่โรงพยาบาลสุขภาพตำบลนะคุณพ่อ
ทีนี้ก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลพระหล

แล้วก็จากนั้นก็ไปที่ราชบุรีโรงพยาบาลราชบุรี

คือคุณหมอที่เดิมแนะนำว่าให้มา
คือเขาส่งตัวไปครับ ส่งตัวไปแต่ละที่อย่างเงี้ย อ๋อส่งตัว อืมค่ะแต่แต่ละแห่งเนี่ยได้คำตอบตั้งแต่ที่พหลไหมคะ
ก็ไม่ไม่ไม่ได้คำตอบที่แน่นอนครับ อ่าเพราะเหมือนส่งต่อให้ราชบุรี และราชบุรีให้คำตอบอะไรเบื้องต้นไหมคะ ครับ
ราชบุรีก็ ก็ไม่ได้ให้ครับ ครับ ครับ ยังไม่ได้ให้ อะก็เลยส่งรามาธิบดี รามาธิบดีบอกไหมคะ
เขาก็บอกว่ามีมีส่วนครับ มีส่วน จาก อ่าแต่แต่สรุปเลยไหมว่า จากจากวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยครับ เขายังไม่การันตีครับว่า
ที่รามาธิบดีทำอะไรไปบ้างคะพ่อจำได้ไหม
จิ้ม เอาเจาะเลือดมาตรวจครับแล้วก็จิ้มจิ้มไฟฟ้าครับแบบผมก็
เจาะเลือดไปตรวจแล้วก็คลื่นไฟฟ้าอ่าและสันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจจะเกี่ยวกับฉีดวัคซีน
เกี่ยวกับยอดครับตอนนี้เขาเข้าเข้ามาให้ยอดครับ เขาให้เป็นชีดแทนไปครับเข้มเข้มที่ซ่องครับ เข้มต่อไปครับเอ๊ะเดี๋ยวคือ

สองรอบรอบที่สองคือเมื่อวันที่
วันที่สิบสองครับสิบสองมิถุนา สิบสองมิถุนาอ่า ไปที่
ไปที่โรงพยาบาล เจ้าคุณไพบูลย์ครับไปหลับที่นั้นไม่ได้หลับที่อนามัยเก้าแล้วครับ
ค่ะซึ่งครั้งที่สองนี้ทั้งหยอดและฉีดไหม
ไม่ยอดครับหม้อที่เรามา โทรคุยกับหม้อที่อนามัยว่าไม่ให้ยอดครับให้เปลี่ยนเป็นชีดแทนครับ

พอฉีดก็มีมีโปรลิโอเหมือนกันครับ
พอยอดไปมัน หม้อที่เรามาเขาสงสัยว่าเป็นที่ วัคซีนนี้ไป กระตุ้นให้ เส้นประสาทตรงไข้สันหลังครับเริ่มฝ่อครับแบบนั้น
คือที่สงสัยตอนนี้คือสงสัยการหยอดครั้งแรก ใช่ไหมคะ ครับ
ก็เลยทำให้ครั้งที่สองที่ไปรับให้ทุกอย่างเป็นลักษณะการฉีดหมดเลย

ซึ่งฉีดที่ว่าขาเดิมไหมคะคุณพ่อ
ช่องค่าครับเราต้องชิดช่องค่าเลย
ไม่ใช่ครับ คือ ไอ้ โปลิโอนี่มันมีมีอยู่ในอยู่ในเข้มนั้นอยู่แล้วครับ

คือคุณหมอเทพค่ะเอาเบื้องต้นก่อนคือถ้าเราจะสันนิษฐานท่านะคะ
ถ้าสันนิษฐานว่าเกี่ยวกับการรับวัคซีนครั้งแรกเนี่ย
สันนิษฐานว่าเป็นเพราะวัคซีนหยอดหรือวัคซีนฉีด
เพราะตอนที่ฉีดมันฉีดขาซ้ายซึ่งเป็นอยู่ตอนนี้พอดี
มันสามารถแบ่งได้ไหมคะว่ามันเกิดจากหยอดหรือฉีด

คิดว่าคุณหมอที่รามาธิบดีคิดว่า
มันไปทำปฏิกิริยายังไงแล้วทำให้ไปเกิดความเสียหายอะไร

ไม่ได้เกิดจากการเอาเข็มไปจิ้มโดน
เขาก็เลยบอกว่าต่อไปก็อย่ากินน้ำปาก
ให้ใช้วัคซีนชนิดฉีดแทน
ค่ะแล้วเวลาเวลาคุณหมอเขาจะตรวจ
อย่างที่คุณพ่อเขาบอกคือคลื่นไฟฟ้านี่เข้าไปเพื่อดูอะไรคะคุณหมอ
คือเขาก็เช็คดูว่ามันเสียหายตรงไหน
สมมติว่าสายไฟคุณขาดตรงนี้ใช่ไหม
คุณก็เปิดไฟตรงนี้ติดแต่คุณเปิดไฟตรงนู้นไม่ติด

อันไหนอันไหนไม่ติดก็แปลว่าสวิตช์นี้เสีย

ทีนี้เวลาเราเช็คเส้นประสาทเนี่ยเราเช็คตั้งแต่ข้างหลัง

เช็คมาเรื่อยแล้วเราจะรู้ว่าตรงไหนเส้นประสาทมันไม่ทำงาน

ใช่ไหมเขาเช็คมาเรื่อยจนถึงจุดที่ฉีดยาแล้วเส้นประสาทมันไม่ทำงาน

ก็สงสัยว่าเป็นจากที่ฉีดเพราะมันพอดีกับรอยฉีด

สมมติแต่ถ้าสมมติว่าเขาเช็คแล้วมันดีทั้งหมดมันก็ไม่น่าจะเกิดจากการ การฉีดยาแต่ว่า
แต่ว่าเขาก็ยังเช็คอีกแล้วว่าหลังจากฉีดยาจนเส้นประสาทเสียหายเนี่ย
เส้นประสาทมันเริ่มฟื้นตัวไหมถ้ามันเริ่มฟื้นตัวเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน

ถ้าสมมุติเราเช็คแล้วเส้นประสาทมันไม่ฟื้นตัวแล้วมันกำลังตายลงทุกวันทุกวัน
แบบนี้ต้องไปตัดแล้วก็ต่อใหม่
เอาเบื้องต้นก่อนนะคะคือถ้าถ้าจะสงสัยแทนนะคะ
ก็คือว่าเป็นเพราะหยอดหรือเป็นเพราะฉีดจากครั้งแรก
คำถามคือว่า ถ้าสมมุติเราดูจากคนนอกเราเราอาจจะคิดได้ว่ามันน่าจะเกิดจากการฉีดไหม

แต่ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงก็ต้องถามคนที่เขาตรวจอย่างละเอียดแล้วเขาก็ให้ความเห็น

คือถ้าจะสงสัยจากการฉีดครั้งแรกที่หน้าขาด้านซ้าย

คำถามคือว่าตามปกติแล้วเด็กที่โดนฉีดวัคซีนที่หน้าขาเนี่ยค่ะ

คือส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเข็มโดนเส้นประสาทก็มักจะ มักจะบาดเจ็บเร็วนะ
ถ้าสมมติว่าฉีดเฉียดเนี่ยก็อาการอาจจะเกิดช้าหน่อย
ถ้าคุณจิ้มปึ๊กไปโดนเส้นมันเลยแล้วก็ฉีกเข้าไปเต็มที่
ก็มักจะมีอาการทันที
ถ้าฉีดเฉียดนะบางทีสองสามวันค่อยมีอาการ
แต่อันนี้ถ้าดูจากระยะเวลาที่พ่อกับแม่บอกคือทิ้งระยะเวลามาเยอะมาก
กว่าที่เขาจะเห็นว่ามีการผิดปกติ
สัปดาห์เนี่ยก็อาจจะไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดจากตัวเข็ม
ไปโดนเส้นประสาทเด็กแล้วใช่ไหมคะ ก็ยังก็ยังเป็นไปได้เพราะว่า
มันเกิดข้างเดียวกันแล้วก็เกิดเวลาใกล้กัน
เพื่อหาสาเหตุที่เราจะรักษาให้เขาฟื้นกลับมาปกติ

เราก็ต้องเฝ้าระวังดูว่าเส้นประสาทเส้นนี้
มันกำลังตายวันตายคืนหรือมันกำลังฟื้นวันฟื้นคืน
ถ้ามันกำลังตายวันตายคืนคุณมันต้องไปตัดแล้วต่อใหม่
ถ้ามันดีวันดีคืนเราก็ไม่เป็นไรรอไปก่อน
ทีนี้สมมุตินะคะถ้าเกิดจากการฉีด
แล้วเข็มอาจจะไปโดนเส้นประสาทที่หน้าขาเด็ก
สมมุตินะคะคำถามคือว่าหน้าขาเด็กคือจุดที่เขาก็
ก็ฉีดวัคซีนกันเป็นปกติอยู่แล้ว
ริเวณหน้าขาเนี่ยปกติค่อนข้างปลอดภัยนะ
แต่ว่าเด็กสองเดือนเนี่ยขามนิดเดียว
แล้วถ้าเข็มมันยาวอะไรก็โดนได้

แต่ว่าแต่ว่าความที่โรคที่เกิดจากวัคซีนสมัยนี้

จนคนบางคนก็คิดว่าไม่ฉีดก็ได้นะ

โปรลิโอบัตรทยักษ์ไอกลแค่นี้แทบจะไม่เห็นเลย

เรายิ่งต้องระวังว่าฉีดแล้วอย่าให้มีปัญหา

ในเมื่อโรคมันน้อยมันคุ้มไม่ที่จะฉีด
ฉีดแล้วมีปัญหามากไม่ฉีดดีกว่า
แต่แต่ว่าถ้าฉีดเนี่ยการฉีดที่หน้าขาเป็นเป็นจุดปกติ

คือบริเวณที่มีปัญหาบ่อยที่เราเจอจะฉีดบริเวณสะโพก
จนเขาบอกว่าถ้าเลี่ยงได้ให้มาฉีดหน้าขาซะ

สั้นคืออันนี้กรณีถ้าเกิดจากฉีดจริงเอาใหม่ถ้าเกิดจากหยอดจากครั้งแรก
คำถามคือมันมีผลข้างเคียงจากการหยอดยาโปรลิโอวัคซีนโปรลิโอด้วยเหรอค
คือเขาก็สงสัยว่า เวลาเราหยอดไปเนี่ยร่างกายมันจะสร้างโปรตีนไว้ไว้ป้องกันเชื้อโรค
ทีนี้การสร้างโปรตีนบางครั้งเนี่ยมันไปมันไปทำทำลายโปรตีนปกติที่ที่เซลล์เส้นประสาทเรามี
มันก็ทำให้ร่างกายมีปัญหาเป็นอัมพาตแต่ส่วนใหญ่พวกนั้นจะโดนบริเวณไขสันหลัง
แต่ว่าลายนี้ในความเห็นผมนะ โดยที่เราไม่ได้ตรวจอะไรให้ละเอียดมากเนี่ย ค่ะค่ะ
ต้องสันนิษฐานเบื้องต้นไว้ก่อนว่าเกิดจากการที่คุณฉีดยาแต่ว่า
แต่ว่าคุณสันนิษฐานก็ไม่ใช่ว่ามันจะต้องเป็นจริงคุณก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ความจริง
เพราะว่าถ้าคุณไม่มีคนกล้าพูดความจริงและยืนยันเนี่ยมันก็คาใจ
ในเมืองไทยนะเดี๋ยวนี้หาคนที่พูดแล้วชาวบ้านเชื่อไม่มีนะ
พูดแล้วชาวบ้านร้องเอ๊ะเชื่อได้หรือเปล่า
คือเราอยากจะได้บ้านเมืองเราเนี่ยเราอยากได้ใครสักคนที่พูดแล้วชาวบ้านเชื่อ
ซึ่งมันหายาก วงการแพทย์ผมนี่ยิ่งลำบากเลย เข้าใจ
พอพูดแล้วเดี๋ยวนี้ชาวบ้านมักจะไม่เชื่อ
ซึ่งทำให้เราลำบากเพราะว่าบางทีเราพูดความจริงเขาไม่เชื่อ

อาจจะได้ข้อมูลละเอียดกว่าแล้วก็ให้ข้อมูลได้นะคะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยต่อค่ะ

ท่านนะคะเดี๋ยวจะได้ถามเผื่อเลยนะคะคุณหมอนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
นายแพทย์พนัสโสพลพงศ์ค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ

คุณหมอตกลงรายละเอียดกรณีนี้เนี่ยได้ได้ข้อสรุปจากในพื้นที่หรือโรงพยาบาลแห่งแรกที่ให้วัคซีนหรือยัง
ว่าตกลงน่าจะเกิดจากอะไรคะ
ที่ข้อมูลที่ไม่ได้มานะฮะคือน้องพยาบาลเนี่ยเขาฉีดวัคซีนตรงหน้าขาซึ่งซึ่งตรงหน้าขาเนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งที่มีเส้นประสาทสำคัญนะครับนะ
ซึ่งคนเราเนี่ยถ้าจะมีการอ่อนแรงของขาเนี่ยมันต้องฉีดทางด้านแก้มก้นซึ่งเป็นทางออกของเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงที่บริเวณขาและปลายเท้านะครับ
ซึ่งตำแหน่งที่ฉีดมันเป็นตำแหน่งที่ไม่ไม่มีผลกระทบต่อเส้นประสาทอะไรนะครับ

แล้วส่วนการหยอดล่ะคะ
การหยอดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวัคซีนเราจะหยอดตอนสองเดือนสี่เดือนหกเดือนปีครึ่งสามปีครึ่งซึ่งการหยอดวัคซีนโปลิโอเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงเหมือนกันแต่มันจะพบน้อยมากๆครับประมาณหนึ่งในล้านซึ่งถ้าเด็กบางคนเนี่ยที่ที่อย่างกรณีของน้องคนนี้ซึ่งคิดว่าน่าจะเกิดจากการที่เราหยอดวัคซีนโปลิโอ

ผลข้างเคียงเนี่ยพบได้แต่น้อยมากหนึ่งในล้าน ผลข้าง เคียง ที่ว่ามันมีลักษณะผลข้างเคียงหลายแบบไหมคะ ใช่ ครับอ๋อก็ที่ที่เป็นที่มากที่สุดก็คือเนี่ยผลข้างเคียงที่มีอาการคล้ายๆโปลิโอก็คือมีขาอ่อนแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับการนี้แหละที่มันมันเข้าได้มากที่สุดส่วนที่บอกว่าจะเกิดจากการฉีดยาเนี่ยจะไม่ขอยืนยันเลยฮะว่าตามกายวิภาคศาสตร์เนี่ยตำแหน่งที่ฉีดตรงหน้า
ไม่มีอันตรายต่อเส้นประสาท ครับ ค่ะ คุณหมอ ในกรณีที่ถ้ามีผลข้างเคียงจากการหยอดจริงเนี่ยนะคะ การมีไข้เนี่ยไม่ไม่ถือว่าเป็นผลข้างเคียงเฉพาะจากการหยอดยาหยอดวัคซีนโปลิโอใช่ไหมคะ ไข้เนี่ยมันเกิดจากการฉีดวัคซีนได้ทุกชนิดนะฮะนะซึ่งการหยอดโดยส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ได้มีไข้อะไรนะฮะครับ ครับ อ่าค่ะเพราะฉะนั้น เรื่องไข้ก็ตัดทิ้งไปแต่ถ้าเอาเอามาแบบ ไปเฉพาะประเด็นเรื่องของขาอ่อนแรงคำถามคือว่าอัน

ตัด ทิ้งเลยนะ คะค่ะ ค่ะคุณหมอคะที่บอกว่าเป็นผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้พบได้น้อยหนึ่งในล้านเนี่ยมันมันมีลักษณะเฉพาะไหมคะว่าเอ่อเด็กคนนั้นต้องมีลักษณะแบบไหนทำไมถึงเกิดได้แม้ว่าจะสัดส่วนแบบแทบจะไม่เกิดขึ้นได้เลยอะค่ะ อ๋อไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับครับ อ๋อไม่มีไม่มีปัจจัยเฉพาะเจาะจง คือ มันเกิดขึ้นเองได้โดยที่ไม่ว่าจะ อ๋ อ
มากที่มันจะได้เจอนะครับไม่ใช่ว่าต้องเด็กอย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นถึงจะมีโอกาสเจอไม่ไม่มีข้อบ่งชี้อย่างนั้น ครับ คุณหมอ คะแล้วอันนี้เป็นเป็นอาการชั่วคราวหรือว่าน้องเป็นถาวรคะ คือทางการแพทย์เนี่ยมันเขาบอกว่าเออมันเป็นอาการที่เกิดจากการอ่อนแรงแต่ถ้าที่ ดูการตรวจการทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ยมันยังพอมีแรงอยู่ซึ่งมันก็เข้าลักษณะเหมือนคนที่เป็นอัมพฤกษ์นะฮะอัมพฤกษ์เส้นคนไข้ที่เส้นเลือดสมอง
มาเหมือนเดิมก็ได้หรืออาจจะอ่อนแรงเล็กน้อยก็ได้ซึ่งตรงเนี้ยมันต้องใช้ระยะเวลาครับเพราะมันไม่มีวิธีการใดที่จะศาสตร์เฉพาะเจาะจงให้มันดีขึ้นทางตายเห็นก็ต้องค่อยประคับประคองแล้วก็ทำกายภาพปับบัตรครับใกล้ซึ่งตรงส่วนเนี้ยทางศาสตร์ทุกเราเนี้ยก็ให้การดูแลอย่างดีฮะนี่

มันจะต้องกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นครับ ค่ะใช้ส่วนใหญ่ใช้ คุณหมอคะที่บอกว่าแบบหนึ่งในล้านแบบนี้เนี่ยเอ่อในเมืองไทยเคยมีใช่ไหมคะ คือเมืองไทยเนี่ยผมต้องขอไปค้นข้อมูลหน่อยคือคือเท่าที่ดูเนี่ยยังไม่ยังไม่ได้รับรายงานนะแต่เดี๋ยวจะขอไปค้นในเชิงลึกหน่อยว่ามี
การรายงานเคสเหล่านี้หรือเปล่าเพราะบางครั้ง ในสมัยอดีตเนี่ยบางทีคนอาจจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้นะนะ ครับ ครับ อ๋อ อ๋อคุณคุณ หมอคะในในกรณีไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าถ้าฟังอย่างนี้แปลว่าคือสถิติมันต้องน้อยมากนะคะจนอาจจะแบบไม่มีใช่ไหมคะทีนี้ เอ่อ น้อยมาก ครับ ครับ
การกายภาพดิฉันถามแทนคุณพ่อคุณแม่เพราะก็ไม่ได้สะดวกที่จะเดินทางไม่ได้สะดวกที่จะไปได้บ่อยๆเนี่ยนะคะคือถ้าพ่อแม่เขารู้วิธีกายภาพน้องแล้วทำเองที่บ้านเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรมันจะมีประสิทธิภาพเหมือนกับที่ต้องไปทำที่โรงพยาบาลพ่อแม่เขาทำเองที่บ้านได้ไหมคะ ได้ครับเราจะสอน
การผ่าตัดไม่ไม่ไม่ได้เป็นวิธีการรักษาครับกายภาพอย่างเดียวเลยครับ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องยาอาจจะมียาที่ช่วยในเรื่องการบำรุงเส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีได้บ้างแต่กายภาพเพียวๆเราจะทำให้กล้ามเนื้อมันกลับมาแข็งแรงได้นะครับ ค่ะ มันจะมีผลข้างเคียงอะไรต่อจากอาการข้างเคียงนี้ที่

คำถามคือว่ามันมีมาตรการในการเยียวยาไหมคะให้กับครอบครัวค่ะ
คือคือเราเองเนี่ยก็เราเองตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอาเข้ามาตราสิบเอ็ดเพื่อที่จะเยียวยาผู้ป่วยและครอบครัวอยู่แล้วครับ
ค่ะมันจะเข้ารักษณะ ออกมาในลักษณะของการรับผิดชอบการรักษาเท่านั้นหรือว่าเป็นการแบบชดเชยเยียวยาด้านอื่นด้วยคะ
คืออันนี้จะว่าไปว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยก็ได้นะถ้าที่ผมเคยพิจารณานะคือมันก็ไม่ แบบเหมือนอันเช่นยกตัวอย่างเช่นคุณจอมขวัญครับ
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเวลาทำหมันเนี่ย เราตัดปีกมดลูกที่เราตัดแล้วเราไปส่งตรวจก็พบว่ามันยังเป็นท่อนำไข่จริงใช่ไหมฮะ
แล้วก็มันก็เกิดมีการมาต่อกัน แล้วก็ท้องขึ้นจริงๆในหลักวิชาการเนี่ยมันเกิดขึ้นได้
เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะจ่ายเงินชดเชยให้แต่ตอนหลังเราก็ไม่ได้จ่ายเพราะมันเป็นเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ตามหลักวิชาการนะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วมันเกิดขึ้นได้จริงตามหลักวิชาการครับ แต่เมื่อก่อนเราจ่ายให้นะ ใช่
แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราคิดว่าเราก็คงจะไม่นิ่งดูดายก็พยายามที่จะ เยียวยาคนไข้อยู่แล้วครับ
ค่ะ คือดิฉันเข้าใจค่ะ คือที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือไม่ได้เกิดจากความตั้ง
คือคุณพ่อคุณแม่ก็คุยกับเรานอกรอบว่าเขาทราบว่าไม่ได้เกิดจากความตั้งใจแน่นะคะ
เพียงแต่ว่าเมื่อเอาว่ากันตรงที่ฉันพูดแทนนะคะก็คือเดือดร้อนคุณ
คุณหมอคิดว่าพอจะมีช่องทางหรือสามารถบอกช่องทางได้ไหมคะว่าควรจะไป
เช่นขอความช่วยเหลือจากกองทุนหรือว่า ในส่วนใดของกระทรวงหรือของจังหวัดหรือยังไงนะคะ
ให้มาติดต่อที่จังหวัดเลยครับเดี๋ยวเราจะดูแลให้ครับ
มาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเลยฮะซึ่งกรณีนี้เดี๋ยวเราจะดูแลให้เป็นพิเศษครับ
ตอนนี้เนี่ยนะคะในส่วนของการพาน้องมาหาหมอตอนนี้พามาที่รามา เป็นหลักใช่ไหมคะ
และยี่สิบสิงหาคมก็มาที่รามาใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตถามแทนนะคะคือก็ก็ควรจะไปต่อเนื่องตรวจที่โรงพยาบาลรามาธิบดีต่อไปเลย
หรือว่าโยกกลับไปที่ต้นทางหรือยังไงคะเรียนขออนุญาตถามแทน
คืออันนี้เดี๋ยวเราจะประสานกับทางแพทย์ผู้รักษาที่รามาธิบดีครับว่าจำเป็นจำเป็นต้องไปอย่างต่อเนื่องไหม
หรือว่าอาจจะไปเป็นครั้งคราว คือหมายถึงว่าอาจจะรักษาที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นครั้งคราวแล้วก็ไปรามาธิบดีเป็นครั้งคราว
ก็ได้ครับบางทีมันไม่จำเป็นว่าต้องต้องไปตลอดทุกครั้ง
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะให้ประสานไปกับทางแพทย์ผู้รักษาที่รามาธิบดีครับ
ซึ่งฝากทางฝากทางคุณหมอประสานให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ

ค่ะคุณหมอขออีกนิดเดียวถ้าถ้าถามเผื่อเด็กคนอื่นตกลงว่าการหยอดวัคซีนเนี่ย เอ่อยังควรเป็นทางเลือกสำหรับเด็กเกิดใหม่อยู่ไหมคะ
หรือว่าถ้าสมมุตินะคะมีกรณีของหนูแดงคนนี้แล้วเนี่ยนะคะคือมันมีที่วิธีอื่นที่เราควรจะเลี่ยงไปใช้หรือว่าก็ยังควรหยอดอยู่คะ
จำเป็นอันนี้ใช้คำว่าจำเป็นต้องหยอดเลยครับ เพราะว่าไอ้ภาวะแทรกซ้อนเนี่ยมันเกิดหนึ่งในล้าน แต่ถ้าเราไม่หยอดแล้วเด็กโอกาสเป็นโปลิโอมาก มาก
กว่าที่เราหยอดเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ทั่วโลกเนี่ยกำลังจะกวาดล้างโปลิโออยู่แล้วนะฮะนะซึ่งเป็นนโยบายระดับโลกซึ่งถ้าเรามันยังไม่มีวิธีการอื่นที่ดีกว่าคือมันมีทั้งหยอดแล้วก็ฉีดฉีดก็มีนะฮะนะแต่ฉีดนั้นเราจะฉีดแค่เข็มเดียวตอนสี่เดือนนอกนั้นก็เป็นการหยอดนะครับนะซึ่งถ้าไม่หยอดเนี่ยโอกาสเด็กจะเป็นโปลิโอมากกว่านี้เยอะเลยนะฮะนะ ซึ่งอันนี้มันแค่หนึ่งในล้าน ค่ะ

ธิบดีให้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะแต่เดี๋ยวยังมีอะไรสงสัยคุณหมอเทพยังอยู่ สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ฟังแล้วคุณพ่อคุณแม่ยัง อยากทราบอะไรเพิ่มไหม
ไม่นี่เลยครับไม่ไม่มีอะไรจะถามใจนี้เลย เอ่อมันมันเป็น
มันเป็นข้อมูลเดียวกันกับที่คุณพ่อคุณแม่ได้คุยกับคุณหมอที่ลามาไหมคะ
คุณหมอก็พูดประมาณนี้ไหม ประมาณนี้ครับ
เลยเลือกให้ว่าแบบไม่หยอดแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
หรือว่าพอครั้งที่สองมันไม่ต้องหยอดแล้วคะคุณหมอ
อ๋อต้องหยอด ต้องหยอดครับ แต่เขาเลือกให้เป็นฉีด ใช่ไหม
โปลิโอแบบฉีดก็มี อ๋อ เอ่อถ้าฟังอย่างเมื่อกี้เนี่ยคือ
เดาไม่ได้เลย เดาไม่ได้เลยว่าจะเกิดกับใคร
แต่โอเคเกิดน้อยมากถ้าฟังจากคุณหมอสาธารณสุขเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คำถามคือว่ายังต้องยังต้องมีขั้นตอนการตรวจ ให้ชัดเจนต่อไปไหมคะคุณหมอเทพ
ต้องเวลาเรารักษาโรคนะต้องรักษาตามสาเหตุ
วินิจฉัยให้ได้ก่อนว่าเกิดจากอะไร
คือยังตัดประเด็นยังตัดประเด็นการฉีดหน้าขาออกไปไม่ได้

แต่คุณหมอเขาสรุประดับหนึ่งแล้วนะ
คุณต้องคิดนะว่าเวลามันเกิดเรื่องเนี่ย

อันหนึ่งที่เป็นเหตุน่าสงสัยก็คือคุณฉีดปุ๊บ
คุณต้องคิดถึงว่าสาเหตุจากการฉีดไว้ก่อนเสมอ

แต่แต่เมื่อสักครู่แต่จริงก็อธิบายไปทางเดียวกับคุณหมอเทพนะคะ
ว่าฉีดหน้าขาเป็นตำแหน่งปกติที่จะฉีดเด็กได้
แล้วก็ ปกติกำลังจะบอกว่าคือแทบจะเป็นโอกาสน้อย
ฉันใช้จดไว้ใช้คำของคุณหมอคือ

เดี๋ยวผมขอสไลด์ดูที่ฉีดยาได้ไหม

ไอ้ซ้ายบนสุดเนี่ยฉีดหัวไหล่ก็จะกาตำแหน่งว่าฉีดตรงไหน
อันซ้ายล่างเนี่ยฉีดตรงสะโพกเขาจะสอนคุณว่าฉีดตรงไหน

ส่วนขวาล่างขวาล่างเนี่ยนะเขาฉีดหน้าขาก็จะเขียนตำแหน่งว่าฉีดตรงนี้
ทีนี้ บริเวณหน้าขานี่เขาบอกว่าดีมากนะโอกาสน้อย
แต่มันก็มันก็ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าไม่มีโอกาสเลย
เขาบอกมีโอกาสน้อยก็แสดงว่ามันมีโอกาสไง
ทีนี้ในเด็กเนี่ยถ้าขามันเล็กนะสองเดือนเนี่ย
ถ้าคุณใช้เข็มยาวเนี่ยมันโดนได้
แม้คุณหมอแต่ ถ้าฟังจากคุณหมอสาธารณสุขเมื่อสักครู่นี้ก็

คือคือเขาบอกว่าโอกาสน้อยก็แปลว่ามีโอกาสไง
เพราะเราเราไม่ได้ว่ารายนี้ มันเป็นจากโรคฉีดยาโดนนะ
คือคุณหมอไม่ได้สรุปคุณหมอเทพไม่ได้สรุป
เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าคนฉีดเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก
แต่เราต้องเป็นคนมีมนุษยธรรมว่า
โอกาสฉีดมันโดนมีถ้ามันมีจริงเนี่ย
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นจากที่เราฉีดจริง

ทำไมคุณหมอยังคิดว่าอาจจะเกิดขึ้นได้มันมีอาการอะไรที่บอก
ก็หนึ่งมันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณไปฉีดวัคซีนสองอาทิตย์
แล้วมันก็เป็นข้างเดียวแล้วอาการมันจะเหมือน
เนี่ยคุณรู้รูปต่อไปนะฮะอาการพอเส้นประสาทมันเสียเนี่ย
ข้อเท้ามันห้อยอย่างนี้ก็เหมือนที่เด็กเป็นอะ

อันนี้คือภาพที่เอ๊ะแล้วอย่างของหนูแดงเนี่ย

แล้วมาเลี้ยงกล้ามเนื้อที่ใช้กระดกข้อเท้า
เวลาเส้นประสาทมันเสียข้อเท้ามันจะกระดกไม่ได้

คุณแม่หนูแดงเนี่ยหนูแดงเนี่ยยังไง
เขาขยับได้แต่นิ้วเท้าด้านซ้าย

ไม่ขึ้นครับมันกระดิกลงได้อย่างเดียวครับ กระดิก

คือแต่ว่าคือปึ๊ดไปข้างหลังได้ใช่ไหม

แล้วก็นิ้วเท้าขยับได้ใช่ไหมคะ

แต่ว่าถ้าเกิดจับความนอนความนี้คือ
ขาเขาจะพับไปข้างล่างได้ครับ ได้อ่า
ซึ่งเข้ารักษณะที่คุณหมอให้ดูเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ

แต่ว่าทีบข้างล่างอย่างนี้ได้พอได้ครับ

ประสาทเส้นนี้มันใช้เลี้ยงกล้ามเนื้อที่ใช้ยก

พับ เพราะฉะนั้นเวลาอะไรที่มันยกมันยกไม่ได้

คือแล้วตกลงเนี่ยกำลังจะถามว่าลักษณะที่หนูแดงเป็นเนี่ยนะคะ
คือในมุมที่เราคุยกันตอนนี้นะ
คืออาจจะเกิดจากโดนเส้นประสาทจากการฉีด
หรืออาจจะเกิดจากผลข้างเคียงของการหยอดยา

ว่ามันเกิดจากการฉีดยาเพราะว่ามันเพิ่งเป็นเป็นในเวลาไม่ไม่นาน
แต่ว่าถึงเราสันนิษฐานก็ไม่ใช่ว่าเราไปยืนยันนะ
มันจะต้องมีหมอที่รามาธิบดีเขาเช็คแล้วก็สามารถยืนยันได้
แต่ว่าคุณเช็คมาเสร็จเนี่ยคุณต้องยืนยันความจริงให้พ่อแม่เขา
คือบ้านเมืองเราต้องการใครสักคนรวมทั้งหมอด้วยที่มีเรื่องและพูดความจริง
พูดแล้วชาวบ้านเชื่อไม่ใช่พูดแล้วชาวบ้านลองยีแล้วปัญหามันจะไปจบยังไง
คือคือเราไม่ได้ว่าหมอหรือพยาบาลที่ฉีดตั้งใจทำให้มันเสียไม่มีหรอกครับหมอ
เพียงแต่ว่าเวลามีปัญหาเนี่ยเราก็ต้องตรวจให้มันเกิดว่าเกิดจากอะไรแล้วก็หาทางแก้ไข
เงินทองในเรื่องตามมาทีหลังนะอันที่สำคัญที่สุดก็คือว่าข้อเท้าเด็ก
คนนี้คุณต้องติดตามรักษาดูแลให้อย่างดีเพราะว่าถ้าเขาพิการขึ้นมา
ทั้งที่มันเป็นสาเหตุที่รักษาได้จะเป็นเรื่องน่าเสียใจเพราะว่าร่างกายคนมันสำคัญกว่าเงินทอง
คุณก็ต้องพยายาม ตามตามการทำงานของเส้นประสาทว่ามันถึงขั้นแย่ไหมถ้ามันแย่จนเสียหายนะคุณอาจต้องตัดต่อ สุขภาพ
สมมุติถ้ามันเกิดจากการฉีดนะถ้ามันเกิดจากไอ้วัคซีนโปลิโอที่หยอดแล้วเสียหายมันก็คงไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องรอไป
ทีนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่คือณตอนนี้เอาขั้นตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลรามาคือว่าคุณหมอยังนัดเพื่อที่จะตรวจหนูแดงอยู่ว่าตกลงแล้วหนูเนี่ยเป็นตรงไหนลูกเป็นเพราะอะไรลูกอยู่ใช่ไหมคะ คือยังยังจะหาสาเหตุให้อยู่ใช่ไหมคะว่ามาจากอะไรแล้วก็จะดูให้ว่าเป็นที่ตรงไหนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณพ่อคครับ ครับ ครับุณแต่เดี๋ยวเขาจะต้องปรึกษามูลนิธิปวีณาแน่นอนเพราะมูลนิธิปวีณาจะจะพาไป คือ
เรื่องด้วยใช่ไหมคะว่าตกลงเกิดจากอย่างไรกันแน่ แล้วก็รักษาไปตามนั้นทีนี้เอาอย่างนี้อย่างที่คุณหมอเทพบอกคือเราสรุปไม่ได้เราไม่ได้ตรวจ ผมผมคิดว่าที่รามาธิบดีเขาน่าจะสรุปได้ภายในสักไม่เกินอาทิตย์ว่าเกิดจาก สาเหตุอะไรเว้น แต่ว่าเขาไม่อยากสรุป คือคือบ้านเมืองเรานะเราต้องการใครสักคนที่ทำงานแล้วตรงไปตรงมาจะได้แก้ปัญหาถูกทางไงเพราะว่าถ้าฉีดยาแล้วเป็นรักษาอีกแบบหนึ่งหยอดยาแล้วเป็นรักษาอีกแบบหนึ่ง อ่า ค่ะ
คุณจะต้องไอ้คนที่ดูแลเด็กคนนี้ มันต้องมีคำตอบภายในสักเจ็ดวันสิ ไม่ใช่ไม่รู้ตอบไม่ได้ ใช่ไหม อืมเข้าใจค่ะ ที่คุณหมอบอกคือก็ห่วงว่าตกลง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมอะแล้วถ้าสมมติหาสาเหตุที่แท้จริงได้ต้องบอกพ่อแม่ แล้วก็จะได้รู้ว่าวิธีรักษาของสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรอะเข้าใจค่ะต้อง บอก เพราะ อ่ามันรักษาไม่เหมือนกัน แล้วแล้วถ้ารักษาไม่ดีขาก็พิการแล้วมันเลยเลื่อนหน้าเศร้าไหมล่ะ นะ อ่าอ่า ทีนี้เดี๋ยวลองปรึกษาทางมูลนิธิปวีณาคุณปวีณาครับ
จะพาไปเดินเรื่องพรุ่งนี้ด้วยใช่ไหมคะพ่อนะคะแม่ เออเอางี้ถามแทนจริงๆตอนจริงๆเราก็ไม่ได้ร่ำรวยเนาะ อย่างอย่างเราเล่าเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดแบบนี้มันมันเกินค่าใช้จ่ายที่เตรียมไว้ใช่ไหมคะ อ่า ครับ ครับ
ตอนนี้มีหน่วยงานไหนหรือใครที่ติดต่อเข้ามาบ้างหรือว่าเราไปร้องที่ไหนไว้บ้างไหมคะ
ไม่มีครับมีรองที่มูลนิธิปวีนาเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงต้องปรึกษาทางมูลนิธินะคุณพ่อเพราะพ่อก็หยุดงานแม่ก็หยุดงานใช่ไหมคะเดินสายพาลูกเข้าโรงพยาบาลเนาะนะคะเดี๋ยวยังไง
อันนี้ผมนิดได้ไหม คือคือบ้านเมืองเราเนี่ยกฎหมายออกปีปีเท่าไหร่ที่คุณจุฬารัตน์เป็นรัฐมนตรีเนี่ยเขาออกมาดีนะเขาบอกว่ามีมาตราสี่สิบเอ็ด ได้
ถ้าทำแล้วมีปัญหาเนี่ยให้รัฐเยียวยาเบื้องต้น แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นปัญหาสุดวิสัยหรืออะไรเขาเอาแค่ว่ามันป้องกันได้ไหม
อันนี้เป็นปัญหาที่ป้องกันได้นะคือถ้าคุณฉีดถูกต้องมันก็จะไม่เกิดเหตุเพราะเป็นปัญหาที่ป้องกันได้เขาบอกถ้าทำทำความเสียหายเกิดจากปัญหาที่ป้องกันได้ให้รัฐบาลจ่ายอย่างเดียว ไม่ต้องไปดูว่าใครผิดใครถูกอืม
นี่คือมาตรา สี่สิบเอ็ด เจตนาก็ดีมากเลยเพราะฉะนั้นคนที่ถือมาตรานี้และถือเงินอันนี้จะต้องทำตามเจตนารมณ์ของกฎหมายคือถ้ามันเป็นเหตุที่ป้องกันได้แล้วเกิดความเสียหายนะคุณจ่ายไปก่อนคุณไม่ต้องคุยใช่ไหม
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นจากยาหยอดนะมันก็เป็นสูตรวิสัยก็ไม่ต้องจ่าย อันนี้คำตอบมันอยู่ที่ว่าคนที่วินิจฉัยเด็กคนนี้เขาจะพูดตรงไปตรงมาตามความจริงหรือเปล่า
ถ้าพูดตามความจริงแล้วก็เป็นเหตุที่ป้องกันได้เขาก็จะได้เงินเยียวยาตามกฎหมาย ซึ่งอันนี้เงินเขามีอยู่แล้ว
การแก้ปัญหาก็คือว่าคุณต้องทำตรงไปตรงมาก็เท่านั้นเอง
ค่ะคุณหมอย้ำหลายรอบจังเลยเนี่ยเดี๋ยวกังวลแล้วเนี่ย
คือผมผมไม่อยากให้ชาวบ้านกับรัฐบาลทะเลาะกัน
ผมอยากให้หัน คือถ้ามันมีกลไกที่มันทำได้เลยรวดเร็ว ตอบโจทย์ ผู้เสียหายและ เขาเขา
เขาก็จะสบายใจส่วนคนทำงานจะสบายใจว่าเออบางทีเราทำเรื่องไม่ดีโดยที่เราไม่ตั้งใจก็จะมีเจ้านายจ่ายแทน
แต่ไม่ใช่ว่าเราเจ้านายจ่ายแทนเราทำช่วยไม่มีใครอยากทำงานช่วยหรอก
เข้าใจค่ะโดยจัญญบันอยู่แล้วนะคะ สุดวิสัย หน้าที่ก็ทำ
ทีนี้เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่คือเดิมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองท่านเนี่ยคือทำงานทั้งคู่ ใช่ไหมคะ
ทีนี้พอข้อหนุนแดงมาก่อนมีปัญหานี้เป็นคุณพ่อท่านเดียวไหมคะ ที่ทำงานหรือว่าแม่ยังต้องทำอยู่

ตอนนี้พ่อก็ได้ไม่เต็มที่

ไปหาหมอเดือนหนึ่งกี่ครั้งคะ
ก็ตั้งแต่เป็นมานี่ก็ประมาณเก้าครั้งสิบครั้งนะครับ
เรานับก็คือขึ้นเดือนเมษาเนาะเพราะเราเจอเขาวันที่สามสิบเอ็ดที่มันผิดปกติใช่ไหมคะ ตลอนไปเลยครับ
เมษาพฤษภามิถุนาสองสามเดือนแล้ว นะคะ
ค่าใช้จ่ายเวลามา ที่รามานี่ครั้งหนึ่งเยอะไหมคะ
ก็ประมาณสักสามสี่พันอะไรอย่างนี้ครับ

นั่งรถนานแล้วงอแงไหม

เขาไม่ไม่มีความเจ็บใช่ไหมคะคือเรียกได้ว่าไม่รู้สึกเลยใช่ไหม

เขียแล้วตอบสนองไหมคะแม่
เขียนแล้วตอบสนองไหม

เคยแบบตบเบาไหมตบแบบตบแล้วกระตุกอะไรอย่างนี้มีไหม
เอางี้ค่ะเดี๋ยวยังไงคือวันนี้เราเราเชิญมาคุยก่อนนะคะ
ว่าจะเข้ารักษณะไปพูดกับใครแล้วก็ร้องเรียนใครได้บ้างนะคะ
แล้วคงได้ความจริงที่สุดนั่นแหละนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการ
ขอบคุณคุณหมอเทพแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ